ประสบกรณิกรก็พร้อมใจกันสวมเสื้อเหลืองและสีชมพูนะครับ
สวดมนต์บทโภชังคปริศที่โรงพยาบาลสิริราช
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวนโดยเร็ว
บรรยากาศบริเวณพระราชานุสาวรีสมเด็จพระมหิตราธิเบศ
อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และศาลาศิริราชร้อยปี
โรงพยาบาลสิริราชเนืองแน่นไปด้วยประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
ที่เดินทางไปสวดมนต์บทโภชังคปริศ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวนโดยเร็ว
นางทันชิดานิมจิรวัตรอายุ หกสิบสาม ปี เดินทางไปหาแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชการุณด้วยโรคข้อหัวเข่าเสื่อมตั้งแต่เที่ยงวัน
หลังจากนั้นตั้งใจมาสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประสบกนิกรมาโดยตลอด
อยากจะมากราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยพระองค์ให้ ให้อยู่กับเราไว้นาน ให้มีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์เกิดขึ้น เราอยากให้พ่อหลวงอยู่อีกหลายๆปี
เช่นเดียวกับนางสิริการเนติวิทวรกุล อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดสมุทรปราการ และนางสุวรรณาเคนน้ำเที่ยง อายุ หกสิบสอง ปี ที่มาจากย่านหนองแขม
ก็ร่วมสวดมนต์เป็นเวลาสามวันแล้ว

กว่าพระองค์ท่านจะทรงหายจากพระอาการประชวน

พร้อมกันนี้ทั้งคู่ยังเชิญชวนประสบกรณิกรทุกคน
ร่วมสวดมนต์ถวายแด่พระองค์ท่านด้วย